เราจะนำเรื่องราวสีสันต่างมาให้ท่านติดตามครับ
วันนี้เป็นเรื่องของสัตว์ที่ได้ชื่อว่าเป็นคู่กัดในตำนานนะครับ
ติดตามในสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นครับ
ภาพนี้ใครเห็นก็แสนจะประทับใจ
เพราะเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ในตำนาน
กลับมาร่วมแนวทางสมานฉัน
ไม่ทอดทิ้งกันแม้ยามเมื่อยมาก
นวดนวดนวดเพลินกันไปครับ
ส่วนเหมียวตัวนี้ต้องบอกว่าสุดแห่งความรักเจ้านาย
เพราะระหว่างเก็บกวาดเธอก็ไม่ลืมเอาใจช่วย
ด้วยการชำเรืองแล้วชำเรืองอีก
แต่ถ้าขืนยังทำตัวแบบนี้
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
โอกาสที่สาวบังออนจะมีสภาพแบบนี้
ก็เป็นไปได้สูงเลยครับ
คิดได้แบบนี้ก็หันมาใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกาย

จะแจ่มใสดังคำกล่าวที่ว่า

อันนี้ผมคิดเองดังๆครับ
ก็เป็นสีสันที่เรานำมาฝากนะครับ